ส่วนเรื่องราวของการประชุมใหญ่สามัญสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จริงเรื่องนี้เนี่ยเรามีการชี้แจงกันไปแล้วหลายรอบนะครับ
เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีมันอาจจะไม่ได้ตรงตามมาตรฐาน
แล้วก็ความสามารถในการที่จะใช้อุปกรณ์ของผู้ตัดสินด้วย
ก็อยากจะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกก็เลยเป็นที่มาให้หยุดใช้ไป
แต่ว่าสมาคมเองนะครับในเมื่อลงทุนเรื่องของอุปกรณ์ไปแล้ว
ถ้าลงตัวจะใช้ในช่วงปลายฤดูการนี้ตามแผนที่วางไว้
เพื่อจัดจ้างส่งวิทยากรที่มีความรู้มาเปิดอบรมให้กับทีมงาน
เข้าใจถึงการใช้งานอย่างเต็มรูปแบบก่อน
แล้วก็ฝากถึงสโมสรนะครับให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของภูมิทัศน์
แล้วก็บริเวณในการตั้งกล้องถ่ายเท้าสด
อีกหนึ่งเรื่องคือการแต่งตั้งนายกรวีปริศนานันทกุลครับ
เลขาที่การสมาคมแบบเต็มตัวแล้วนะครับ
หลังจากที่ขึ้นมารักษาการเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา

นายกรวีก็ได้รับการรับรองจากสโมสรสมาชิกหกสิบเอ็ดเสียง
จากทั้งหมดที่เข้าร่วมการประชุมทั้งหมดหกสิบเอ็ดเสียงเลยครับ
คือทุกคนให้คะแนนเป็นเอกฉันครับ